มาดูที่เรื่องของการเมือง

ก็ไปตั้งเวทีปราศัยตามจังหวัดต่าง
ก็มีการสกัดกั้นบ้างในบางพื้นที่

พอสกัดปุ๊บอีกฝ่ายก็จะไปเล่นการเมืองใต้ดิน
มันก็จะไม่เป็นธรรมกับพักอื่นด้วยนะฮะ
กลุ่มคนอยากเลือกตั้งที่มีการตะเวนไปตามจุดต่าง
เป็นกลุ่มที่อาจจะหวังสร้างความวุ่นวายในบ้านเมืองนะครับ
การชุมนุมของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งที่ลนลงไม่ให้เลื่อนวันเลือกตั้ง

คนบางคนคิดอย่างนี้แล้วโดนสั่งให้มาทำอย่างนี้
ก็จะคิดได้แบบเดียวกันนะไม่ได้มององค์ประกอบอื่น
ซึ่งตัวเองก็ไม่ทราบว่าจะพูดอย่างไรกับคนที่อยากจะให้เกิดความวุ่นวาย
ในขณะเดียวกันก็เชื่อว่าประชาชนที่เข้าใจคงรู้สึกรำคาญ
เพราะแม้จะมีพระราชพิธีที่สำคัญอย่างยิ่งต่อประเทศไทย
แต่ว่าคนพวกนี้ก็ไม่เคยคิดนะครับ
ขณะที่นางสาวนัทถามหัดนาหรือว่าโบ
ซึ่งเป็นหนึ่งในแก่นำคนอยากเลือกตั้งออกมาตอบโต้เหมือนกัน
ออกมาตอบโต้คำพูดนี้ทันทียืนยันบอกว่า
เป็นการแสดงออกตามหลักประชาธิปไตยขั้นพื้นฐาน
และเป็นการปกป้องสิทธิทางการเมืองของตัวเอง
เป็นสามัญสำนึกที่มีได้ในประชาชนทุกคน

มีเพียงประเด็จการเท่านั้นที่ป้ายสีว่าการชุมนุมเท่ากับความวุ่นวายนะครับ
ฝากฝั่งของนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ออกมาพูดกรณีที่นายกรัฐมนตรี
สั่งให้ทุกกระทรวงตรวจสอบนโยบายหาเสียงของพักการเมือง
ว่าต้องไปถามนายกว่าจะเอาข้อมูลที่ติดตามไปได้ไปทำอะไร
เพราะนโยบายของพักประชาธิปัตย์ก็ยืนยันอยู่แล้วว่าสามารถทำได้จริง
นายอภิษฎยังเรียกร้องให้กรกตเข้าไปช่วยจัดการเรื่องของการหาเสียงของแต่ละพักให้เกิดความเป็นธรรม
อย่าไปสกัดกั้นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ในการให้ข้อมูลกับประชาชน
เพราะยิ่งสกัดกั้นก็เหมือนการผลักดันให้การแข่งขันนั้นลงไปที่ใต้ดิน
ซึ่งจะทำให้การเมืองนั้นล้าหลังเข้าไปอีกนะครับ
อย่าไปสกัดกั้นกิจกรรมอะไรซึ่งมันเป็นประโยชน์ในการที่จะให้ข้อมูลกับประชาชนเลย
ยิ่งไปสกัดกั้นก็เหมือนกับผลักให้การแข่งขันมันลงไปใต้ดิน
ยิ่งจะทำให้การเมืองมันล้าหลังเข้าไปอีกนะครับ
เพราะฉะนั้นอยากให้ทบทวนนะครับเพราะว่าขณะนี้ก็มีข้อจำกัดกันมากขึ้นเรื่อย
ในการที่จะ นำเสนอข้อมูลข่าวสารต่างๆกับประชาชนครับ
ผมมั่นใจว่ามันไม่มีอะไรไปกระทบกับความมั่นคงอะไรนะครับ
แล้วก็ขอให้ปฏิบัติให้เสมอภาคกัน

ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
เป็นประธานยุทธศาสตร์ภาคเหนือภักดิ์พลังประชารัฐบอกว่า
ตอนนี้ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพยาวทำหนังสือเพื่อขอทราบความจริง
เกี่ยวกับเรื่องของการยกเลิกให้พักเพื่อไทยใช้สนามกีฬาของอบจพยาวเพื่อปราศัยกับชาวบ้าน
เพราะคนในพื้นที่จะรู้ดีอยู่แล้วว่าผู้บริหารของอบจพยาวเป็นคนของใคร
เป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าไปสั่งหรือว่าแทรกแทรง
อยากรู้ว่าต้องการจะเล่นละครเพื่อโยนบาปไปให้กับพักพลังประชารัฐหรือไม่
จะไปพบปากกับสมาชิกของพักเพื่อชี้แจงอุดมการจุดยืนนโยบายของพัก
พร้อมกับเปิดตัวผู้สมัคร ซึ่งเป็นตัวผู้สมัครสสเชียงรายทั้ง เจ็ด เขต ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติจังหวัดเชียงราย
และส่วนความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองในการลงพื้นที่ไปพบปากกับประชาชนในทุกภูมิภาคของประเทศก่อนที่จะลงเลือกตั้งก็คึกคักเหมือนกันนะครับ

รวมทั้งพักรวมพลังประชาชาติไทยนำโดยนายสุเทพเทือกสุบัน
เดินคารวะแผ่นดินที่บริเวณเทศบาลเมือง
แล้วก็ย่านร้านค้าย่านธุรกิจที่ลำปาง
นายสุเทพยืนยันไม่เคยเปลี่ยนคำพูดที่จะบอกว่า
สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
เพียงตอนนี้เนี่ยยังไม่ทราบว่าพลเอกประยุทธ์นั้นจะตัดสินใจ
อยู่ในบัญชีบรายชื่อนายกหรือไม่นะครับ
ขณะที่พักพลังท้องถิ่นไทยก็ลงพื้นที่เหมือนกัน
มีการไปเปิดศูนย์ประสานงานของพักพลังท้องถิ่นไทย